คุณผู้ชมคดีนี้ค่ะเมื่อวานเนี้ยเราเพิ่งเล่าไป
แล้วเราก็ยังพูดอยู่เลยว่ามันแปลกอะ
สุดท้ายมันแปลกจริงคุณผู้ชม เรื่องนี้นะคะที่เมื่อวานบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
ที่ชื่อว่านางสาวสาธิธรอายุสามสิบปี
เขาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุราธานี
ว่ามีคนร้ายเป็นผู้หญิงรูปร่างท้วมอยู่ดีมาขออุ้มลูกของเธอ
ลูกของเธออายุแค่หนึ่งเดือนแปดวันเป็นเด็กผู้ชายแล้วหน้าตาน่ารักมาก ใช่
มาขออุ้มครับสักพักเธอบอกขอลูกคืนแล้วคนร้ายที่เป็นผู้หญิงทุ่มคนนี้
แตะตัวเธอเธอก็มึนเลยทีเนี้ยรู้สึกเหมือนโดนป้ายยาอืม
ไปอีกทีลูกหายไปแล้ว ใช่ ลูกที่วางไว้ที่เบาะหน้ารถ
เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเมื่อวานเธอให้ข้อมูลเอาไว้ว่ายังไง
หนูรับลูกมาจากพี่เขา แล้วก็หนูจะเอาลูกมานอนตรงข้างๆเนี้ยค่ะเปิดประตูแล้วคุณป้าเขาก็มายืน แล้วเขาก็บอกว่าลูกน่ารักจังเลย ค่ะ ขออุ้มน้อง

แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะจับตัวหนูอย่างนี้แล้วพอหนูรับลูกเสร็จเอาลูกนอน
ปุ๊บหนูก็ไลน์บอกแฟนหนู ว่าหนูรับลูกเสร็จแล้วนะ
มีป้ามาขออุ้มลูกรู้สึกวูบวูบหนูไม่แน่ใจเพราะว่าหนูไม่ได้สังเกตด้วย
ว่าลูกมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าหนูให้ลูกนอนแล้วก็มีตุ๊ก
ค่ะมานี่แหละ
แล้วหนูอะเหมือนกับว่าปกติเขาจะไม่ได้โทรเข้าเครื่องออฟฟิศเขา
จะโทรเข้าเครื่องของหนูแล้วหนูก็เห็นว่าเครื่องออฟฟิศดังอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยหันไปดูแล้วหนูก็ร้องก็บอกเขาว่าลูกไม่รู้หายไปไหน อืม
นี่นะเธอให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะแล้วเธอก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คด้วยนะ
ทั้งตัวเธอทั้งสามีเลยนะคะโพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามีคนร้ายมาป้ายยาเธอ
เหมือนกับมาแบบทำให้เธอมึนงงไม่รู้สึกตัวแล้วก็เอาลูกเธอไปเนี่ย
แล้วเธอก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าถ้าใครเจอเด็กคนนี้
ช่วยติดต่อกลับมาหน่อยเถอะเธออยากได้ลูกชายของเธอคืนมา
เมื่อวานเราก็เป็นห่วงกันมากนะ คือหนึ่งก็คือโอ้โหชะตากรรมของหนูน้อยคนนี้จะเป็นยังไง ใช่
แล้วเมื่อวานที่มันแปลกอะค่ะ คดีมอมยาป้ายยารูดทรัพย์อย่างนี้โอ้โห
แก๊งแบบพวกนี้มันระบาด แล้วสิ่งที่แปลกมากขึ้นก็คืออยู่ดีดีมีผู้หญิงคนนึง
โทรศัพท์หาเธอบอกว่าเป็นคนจังหวัดตรัง แล้วเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอ
ไม่ต้องตามหาแล้วนะแล้วก็วางสายไป เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราธานี
เธอก็เลยตกใจ แต่สุดท้ายคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันแปลกจริง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราทั้งหมด มันเป็นเรื่องโกหกค่ะ ครับ
โกหกเหรอ เธอกุเรื่องขึ้นมาค่ะ
ไม่มีป้ายยาแล้วก็เอาลูกอะไรไปอย่างนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีอืมเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ
แม่แท้ของเด็กเนี่ยชื่อว่านางสาวอิงออนอายุสิบแปดปีค่ะ
เขาเอาหลักฐานมาเลยค่ะสูติบัติแจ้งเกิดตัวจริงมายืนยัน
จริงแล้วเด็กคนนี้เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งสูติบัติของนางสาวสาธิธรที่แจ้งความเนี่ยนะคะ
เด็กคนนี้เกิดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองมันไม่ตรงกัน
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าหนึ่งเรื่องแล้วที่นางสาวสะสิทรอาจจะต้องโดนก็คือแจ้งความเท็จ
ตัวนางสาวอิงออนอายุสิบแปดปีเนี่ยค่ะเขามาพบกับตำรวจนะคะ
อุ้มเด็กมาเลยค่ะมาจากจังหวัดตรังค่ะมาที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีแล้วก็เอาเอกสารสูติบัตรมาแสดงให้ดู
และเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นแม่แท้ๆของเด็กคนนี้ แต่นางสาวศศิธรไปติดต่อเธอว่าขอรับเลี้ยงแล้วก็จะอ้างว่าเป็นลูกของเขา
เพราะนางสาวสถิธรเนี่ยก่อนหน้านี้เคยท้อง แต่ว่ามาแท้งลูกตอนอายุสักประมาณอายุคันห้าหกเดือนได้
เพราะเธอก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ครอบครัวอะไรรู้ว่ามีลูกอย่างนี้หรอ
ก็เลยจังหวะมาตรงกันพอดีนางสาวสสิทรแท้งลูกไม่อยากให้สามีรู้
อยากให้พ่อสามีรู้ นางสาวอิงออนแม่แท้ของเด็กก็ยังเด็กมาก ครับ
อายุแค่สิบเจ็ดสิบแปดก็เลยโพสต์เอาไว้ใครพร้อมมารับเธอลูกเธอไปเลี้ยงหน่อยเถอะ
ก็เลยตกลงกันว่าอะรับมาเลี้ยง คือให้รับมาเลี้ยงใช่ไหมไม่ใช่ยกให้
ให้รับไปเลี้ยงเธอบอกว่าตกลงกันเอาไว้แล้วว่าหนึ่งเดือนนะครับ
สัญญากันเอาไว้ว่าหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะไปรับลูกคืน
ทีนี้นางสาวสถิธรก็เลยบอกว่าเอามันครบสัญญาแล้วไงเดือนหนึ่ง
ไม่รู้จะบอกกับสามียังไงไม่รู้จะบอกกับครอบครัวสามียังไง
ก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมาว่าโดนป้ายยาแล้วก็คนร้ายมาขโมยลูกไปอะค่ะ
คือที่เธอต้องโพสต์ว่าตามหาลูกโทรมาหน่อยนะเนี่ย
ก็เพราะว่าจะได้ดูเหมือนจริง ว่าเนี่ย เรากับสามีก็ต้องโพสต์ตามหาลูกนะใช่ไง
ซึ่งสามีก็ไม่รู้ว่า ว่าเธอกุเรื่อง สามียังไม่รู้
แล้วก็ตัวแม่แท้เขามีหลักฐานมาหมดเลยนะคะ
ข้อความที่คุยกันทางไลน์ที่ตกลงกันว่าจะรับลูกไปเลี้ยงเนี่ย
เขามีหลักฐานมายืนยันชัดเจนทุกอย่างค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นการแจ้งความเท็จนะครับ
ส่วนหนึ่งครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับคงจะให้ดำเนินคดีในส่วนนี้ก่อนเพียงแต่ว่าถามเบื้องต้นเมื่อคืนเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการติดต่อผ่านทางเฟซ เหมือนลักษณะว่าให้ให้เห็นว่า มีใครอยากจะรับเลี้ยงดูเด็ก
โอ้โหทีนี้ก็อาจจะโดนดำเนินคดีกันไปหมดเลยนะคะ
ทั้งตัวแม่แท้ของเด็กด้วยนะคะ
ว่าประกาศหาคนมารับเลี้ยงลูกของตัวเอง

เหมือนกับขายลูกตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะนอกจาก

ก็โดนอะแจ้งความเท็จอะ โอ้โหอืมเออไม่น่าเชื่อนะ
ดูสิ เออโอ้สงสารทุกฝ่ายฮะ จริงค่ะ